โปรดไลฟ์แอลต้อนรับ
เห็นแวบแรกตกใจฮะ ตกใจว่างงมันคืออะไร
พอมันส่งรูปฮวงฮวงซุยมาภาษาคนจีนคือฮวงซุยแล้วส่งมาก็ง
จนกระทั่งไปวาร์ปดูเพ่งดูชื่อเฮ้ย ชื่ออาม่าเรานี่หว่า
นั้นตกใจแล้วก็ค่อนข้างโกรธมาก โกรธอย่างแรกคือคิดว่ามันตั้งใจหรือเปล่า
เพราะว่าหลุมตรงนั้นที่อาม่าอยู่จังหวัดชลบุรีตรงนั้นมีเป็นพันๆหลุมฮะ
แล้วเราก็หากันไม่เจอด้วย ต้องให้คนที่นู่นพาไปแล้วก็ชี้ว่าหลุมไหน เพราะว่าชื่อมันไม่ได้ชื่ออาม่าอาปาเช่นะฮะในหลุมเนี่ยเป็นชื่อคนจีน ชื่อว่าเจงเม่งถึง ซึ่งคนที่จะรู้เนี่ยลูกหลานยี่สิบกว่าคน คนรู้ไม่ถึงสิบห้าคนด้วยซ้ำ แฟนเพจคนนี้เขาอ่านภาษาจีนออก เขาเลยสังเกตแต่หลุมภาษาไทยนะ มีภาษาจีนด้วย เขาอ่านว่าเม่งถึงเขาเลยจำได้ว่าอาม่าคุณ
หรือเปล่า พอไปดูใช่เลย เราเห็นเราจำได้แล้วเราไปตลอด อาม่าเรานี่หว่า
พอกดเข้าไปดูคลิปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นวัยรุ่นชายคนหนึ่ง มีขวดเบียร์ขวดเหล้าประมาณ
หลายขวด เราก็เข้าไปดูว่าเขาทำอะไร สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเคาะเรียก
ชื่อคลิปมันบอกอยู่แล้วล่ะว่ากินเบียร์เรียกผีเรียกวิญญาณอะไรไม่รู้
เขาเคาะเรียกแล้วก็บอกว่ากูอยากเจอผีเว้ยออกมาหากูหน่อย
อันนี้คือคำสั้นๆนะฮะออกมาหากูหน่อยเว้ยมีจริงเปล่าวะออกมาหน่อยสิเว้ย
เชิญชวนท้าทายแล้วมีเคาะขวดมีการนอนเหยียด เอาขาชี้หลุม เอาขาเหยียบหลุม
เอาหัวคือหมุนทุกทางทำทุกทาง
เราดูได้ประมาณแค่ไม่ถึงนาที เราก็ปิดแล้วแล้วก็เราแคปหน้าจอไว้
มันคืออะไร ไม่เคยดูช่องนี้ เลยแคปลงไปในเพจอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะครับ
ครับ อืมคิดว่าพฤติกรรมของเขา อืม
สิ่งที่เออเมื่อวานในคลิปนั้นนะมีทั้งหมดสาม สามจุดนะฮะ
เรานั่งกอดูมีทั้งหมดสามจุดมีหลุมแรกหลุมสอง

ผมคิดว่าคงเป็นจังหวะบังเอิญที่น้องมันไปทำอย่างเงี้ย
แล้วเขามีเขามีเขามีส่งข้อความมาทักมาแล้ว
มาขอโทษว่าที่เป็นอาม่านะอะไรเงี้ย

ว่ามันไม่เกี่ยวกับอาม่าเลยนะ
มันเกี่ยวกับมึงไม่ควรทำกับใครเลยเว้ย

คือถ้าพูดแรงๆกับน้องมันก็คือ

ลูกหลานอาม่าไม่เข้าใจที่เขาแบบโหเขาหวงแหน

ทำด้วยความคึกคะนอง ความมัน

ยูทูบเบอร์สมัยนี้เด็กทำทำง่ายมาก มันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวมันเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้ว แล้วเด็กที่เป็น เอฟ ซี ติดตามกันอะอย่างคลิปเมื่อวานที่เป็นคลิปเอ่อไปหลุมมาม่า
ถ้าสังเกตดีๆจะมียอดไลค์กับยอด dislike
ยอดไลค์นี่เยอะกว่า dislike เยอะมาก

คนไปคอมเมนต์เฮฮาแล้วก็เกือบแสนวิวอย่างเงี้ย

อ่านคอมเมนต์ดูคนที่ไม่เห็นด้วยประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง

คนดูก็ต้องช่วยกันมีจุดยืนแล้วก็

เพราะอย่างคอนเทนต์ในช่องนี้ที่ทำเนี่ยมันมีบางอันที่ผมไม่เห็นด้วยมากๆ

เค้าสอนวิธีการทำช้อนเหลาให้เป็นมีด
ซึ่งโหแล้วเด็กวัยรุ่นสมัยนี้
เอ่อการทำเอาน้ำตาหมาดำมาป้ายตา

ดำก่อนแล้วหมามันก็ร้องแบบทรมานสัตว์

ซึ่งคอนเทนต์เราก็เลยว่าโหทัศนคติเขาค่อนข้างแปลกพอสมควรนะ
คือถ้าไม่รู้ว่าเขาขอโทษด้วยหัวใจหรือเปล่า
ถ้าหัวใจเราให้อภัยอยู่แล้วสบายมาก

ทำไมทำไมทำไมถึงไม่ไปนั่งเฉยๆอะไรแบบ

มันเป็นเพราะสิ่งหนึ่งที่สมัยนี้ใครก็อยากดังฮะ
อยากได้ยอดวิวอยากได้มีชื่อเสียงในสังคม

การไปเต้นที่ไปขุดศพอะไรเงี้ย
สมัยนี้ถึงมีวัยรุ่นที่จะทำอะไรห่ามๆเยอะ

อันนี้คือกระแสสังคมปัจจุบันนี้ที่ผมมองนะ
ตัวน้องมันตัวน้องเขาอยากจะเห็นผีจริงๆไหมครับพี่

ในจุดที่ สี่ห้า ปีที่แล้วที่เราเคยคิดขึ้นมาเหมือนกันนะ
อย่างนี้ครับเราจะดำเนินการแจ้งความกับทางยูทูบเบอร์น้องคนนี้นะครับ
ถ้าพูดจากใจคือคนอื่นเชียร์ว่าอยากให้แจ้งนะแต่เราคิดว่าคงคงไม่
เพราะว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ด้วย แล้วเขาก็เขาบอกเขาเพิ่งพ้นโทษออกจากคุกด้วย
ด้วยคดีอะไรก็ตามแต่นะ เราก็ไม่อยากไปซ้ำเติมเขาแหละเราก็เข้าใจว่า
ป่านนี้เขาโดนกระแสสังคมเล่นไปเยอะละ เมื่อวานก็ตอบแบบพระเอกเลยนะตอบแบบว่าเออให้อภัยมันอะ
เราเป็นใครก็โกรธแบบอะไรของมึงวะ คือทุกคนจะไปไหว้กันแบบเคารพมากอะเนี่ย
อ่ามาอยู่ข้างหลัง
ท้ายสิ่งที่มันทำนี่คือมันเหยียบย่ำแบบหัวใจลูกหลานมาก
อาม่ามาเข้าโอ้ยโทษครับ อาม่ามาเข้าฝันบ้างไหมครับผมเนี่ยเออ
หลังจากอาม่าไปโดนเคาะเรียกแบบนี้ครับ

อย่างนี้ยิ่งดีเลยอาม่าบอกโอ้เออดีกูอยากออกข่าวบ้างสงสัย
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกข่าวนะแต่ก็มันก็เป็นตัวอย่างให้เด็กรุ่นใหม่ดี

แค่หนึ่งนาทีมันคือที่สาธารณะละอีกห้า
ปีสิบปีมันย้อนมาทำร้ายคุณได้เสมอเลย